มาต่อที่เรื่องนี้คุณผู้ชมทำให้พี่คนนี้ต้องถึงกับหลั่งน้ำตา
เพราะว่ารถคู่ชีพคู่ใจทำมาหากิน
พ่วงข้างถูกโจรขโมยไป
แล้วจะทำมาหากินยังไงคุณผู้ชมครับ
ไปดูกันหน่อยพ่อค้าขายกล้วยปิ้งร้องไห้ร้องห่มเลย
ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
คุณพี่แสงอรุณวรโยธาอายุห้าสิบเอ็ดปีครับ
พ่อค้าขายกล้วยปิ้งอยู่ที่อำเภอเริงนกทาที่ยะโสธร

คุณตำรวจช่วยผมหน่อยเถอะเนี่ย
คนร้ายมาขโมยรถจักรยานยนต์พ่วงข้างผมไป

ทะเบียนคอควายก่อไก่ทอชิงสี่หนึ่งเก้า

ในรถเนี่ยมีอุปกรณ์ทำกล้วยปิ้งดูรูปเนี่ยแบบนี้

แล้วก็มีกล้วยน้ำว้าอยู่ห้าหวีมูลค่าไปเสร็จแล้ว

คุณพี่แสงอรุณบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสามทุ่มครึ่งของวันที่สิบที่ผ่านมา
ไปจอดรถอยู่ข้างร้านลาบก้อยอีสาน
ปากซอยประชาสันติสิบสี่ชุมชนเก่าจานเทศบาลนครอุดรธานี
ไปรอรับภรรยาครับ
ภรรยายังไม่มาปรากฏว่ารถหายไปแล้ว

เดี๋ยวกลับมาติดตามหลังเคารพทงชาติครับ
ตามกันต่อกับเรื่องนี้นะคุณผู้ชม
พี่แสงอรุณอามรถอุปกรณ์คำมาหากินขายกล้วยปิ้งไปจอดที่ร้านลาบเพื่อไปรอรับภรรยา

ภรรยาทำงานที่ร้านลาบปรากฏว่าคนร้ายขโมยรถของพี่เข้าไป

โอ้โหเพราะรถคันนี้เนี่ยขี่มาจากบ้านที่ยะโสธรกว่าสามร้อยกิโลเพื่อมาใช้เป็นเครื่องมือทำมาหากิน
อยู่ที่นี่ครับนะฮะแล้วมาโดนขโมยไปอะแล้วคือนี่มันคือเสาหลักของครอบครัวคือทำงานหากิน
ขายกล้วยปิ้งแล้วส่งเงินไปให้แม่ที่บ้านเลี้ยงลูกสามคน

นะครับนี่คืออุปกรณ์ทำมาหากินของทั้งครอบครัวหลังถูกขโมยไปทำยังไงต่อดีคิดอะไรไม่ออกนั่งร้องไห้เลย
นอนไม่หลับทั้งวันทั้งคืนเพราะคือเป็นคนจนหาเช้ากินค่ำทำไมคนร้ายมาซ้ำเติมแบบนี้
นี่คือน้ำตาลูกผู้ชายและอยากจะให้ตำรวจติดตามคนร้ายให้ได้ฟังเสียงพี่เขาหน่อยครับ
เขาอยากได้คืนนะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ